ตอนนี้การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ของไทยนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดด
มีการไปสำรวจพฤติกรรมของนักช็อป
เขามีการใช้จ่ายประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับต่อคนต่อเดือน
โดยสินค้าประเภทแฟชั่นเสื้อผ้าน้ำหอมกำลังมาแรงมากที่สุดครับ
ที่ได้รับความนิยมแล้วก็ขายดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือปีนี้ ห้า อันดับแรกครับที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้เลย
อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นสินค้าแฟชั่นร้อยละยี่สิบสี่
รอลงมาก็เป็นน้ำหอมร้อยละสิบเอ็ด

และสุดท้ายอาหารและเครื่องดื่มร้อยละหกนะครับ
ส่วนปัจจัยหลักที่มีส่วนในการตัดสินใจซื้อสินค้าออนไลน์มากที่สุด สอง อันดับแรก
แน่นอนก็มาจากการรีวิวของลูกค้าที่ใช้บริการสินค้านั้นมาก่อน
ซึ่งมีอิทธิพลในการตัดสินใจสูงถึงร้อยละสี่สิบสี่
รองลงมาก็คือราคาของสินค้าถ้าเกิดว่าถูกกับท้องตลาดเนี่ยแน่นอนก็ตัดสินใจซื้อนะครับร้อยละยี่สิบ
โดยแนวโน้มการใช้จ่ายของนักช็อปออนไลน์ในปีนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อคนต่อเดือนครับ
นักช็อปส่วนใหญ่นั้นเข้าถึงเว็บไซต์ผ่านมือถือทุกคนก็มีอยู่แล้วนะครับร้อยละ ห้าสิบหกจุดแปด
คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะที่ทำงานร้อยละสามสิบสองและแท็บเล็ตร้อยละสิบเอ็ดจุดสองครับ